โชว์คอนเสิร์ตของหนุ่มตรีนี่แหละเจ้าภาพก็ขยันจองคิวมาแน่นเอี๊ยด
จริงตรีเขาก็อยากรับทั้งหมดนะมันเลยไม่เหลือเวลาไปถ่ายละครไง
ละครเรื่องดอกย่าป่าคอนกรีตเปิดกล้องมาหลายเดือนแล้วคุณผู้ชม
ทางเจ้าภาพเนี่ยนะตรีเองก็บอกเกรงใจทางกองละครแล้วก็ทีมงานที่รอแล้วรออีก
ตรีก็บอกอุ้ยเกรงใจกว่าเก่าตรีก็เลยตั้งเป้าเอางี้ละกัน
มีนาคมนี้จะเทคิวไปถ่ายละครวอนผู้จัดใจดีอย่าเพิ่งถอดตัว
เปลี่ยนตรีชัยนรงค์ออกนะแม่จ๋าตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมจะลุยละครแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่จะถอดแล้วล่ะพี่ไม่ได้จะไม่ให้เล่นแล้ว
คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันกับละคร ก็อย่าเพิ่งถอน ตีใจได้ลง อย่าเพิ่งถอนผมนะครับอย่าเพิ่งถอนผมนะครับ โอ้โห ยกมือท่วมหัวขนาดนี้ผู้จัด
ผู้จ้างเข้าใจอยู่แล้วล่ะจ้า นะคะสำหรับเออ
งานบุญบ้างดีกว่าตรีชัยนรงค์เขาตั้งใจว่า สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้ผ่านไปแล้วซึ่งครบร้อยวันที่คุณแม่เสียนี่นะหนุ่มตรีก็เลยจัดผ้าป่า

สะแก้วบ้านเกิดของตัวเองต่อทีเดียวเลยค่ะ
บอกกล่าวกับแฟนคลับเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางที่แฟนเป็นห่วงว่า
ช่วงนี้ศิลปินนะพักผ่อนกันน้อยเกิดอุบัติเหตุได้
ตรีก็ฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาว่าทุกวันนี้ระมัดระวังตัวมากเลย
ก่อนขึ้นรถกำชับก่อนเลยน้องคนขับดูแลตัวเองให้ดี

เราไปฟังเสียงหนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ

ก็คือสิบผมทำบุญร้อยวันคุณแม่
แล้วก็สิบเอ็ดก็คือ เป็นพระป่าก็คืออนุโมทนาบุญให้แม่ด้วยเลย
เราก็จะบอกน้องตลอดว่าถ้าไม่ไหวเองจอดเลยนะเองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหักโหมเลย
ก็ระวังแฟนไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทคำนี้ใช้ได้จริงกับทุกวงการ

ถูกต้องที่สุดนะคุณผู้ชมนะ